ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยทั้งประเทศค่ะ
แต่กว่าที่เขาจะก้าวขึ้นมาถึงวันนี้
เขาก็ต้องมีอุปสรรคต่างผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมาย
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณเอกชุมพรค่ะ
ผมขออนุญาตแฟนมวยตั้งหัวข้อว่ารู้หรือไม่
นะครับกับเรื่องราวอุปสรรคระหว่างตะลุยต่างแดนของศรีสะเกด
แล้วก็ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่น
รู้หรือไม่ไฟล์แพ้คูเอดาสที่เม็กซิโก
แพทย์สนามกลับลำกลางเวทีสั่งยุติการชก
ทำเอาเสียหุยเนี่ยแหมไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
อย่างนี้กติกามันมันจะมีไฟใบแดงกับใบเขียว
ถ้าใบเขียวชกต่อได้ ชักมาในกระเป๋าเนี่ย
แต่ถ้าเป็นใบแดงชกต่อไม่ได้
แต่หมอดูว่าแผลหมอหมอก็ซื่อครับ
หมอก็ ชักเห็นว่าแผลไม่ฉกรรจ์หมอชักใบเขียวนะฮะ

ชักมาแล้วเหรอ ครับ ชักครับ ชักใบเขียวครับ

ก็กรรมการก็ถีบตาให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนครับ
ขยิบตาเปลี่ยนก็เป็นใบแดง
ใบแดงก็เป็นอันว่ายุติการชกรวมคะแนน
ศรีเกตก็แพ้คะแนนซึ่งเสียใจมาก

ถ้าต่อย ขออีกยกเดียวเราก็เราก็ต่อยต่อยน็อกแล้ว
กับโรมันกอนซาเลสต้องย่ำฝ่าหิมะลึกเกือบมิดเข่า
ดีครับที่ไม่โดนแช่แข็งอยู่หน้าเวที
วันนั้นเป็นวันที่ทางการเขาประกาศ
ว่าเจอเจอหิมะหนักมาก
ว่าร้านลวงจะปิดหมด

เป็นในรอบปีในรอบปีนะฮะซึ่ง
ก็ต้องเดินลุยหิมะไปครับ แต่คนไม่รู้ครับเพราะเราไปถึงสนามมวยแล้วถึงถ่ายทอดสดมา
เขาไม่รู้ว่าเราเราต้องลุยหิมะไปทีมงานทั้งหมดต้องลุยแบบสั่นเป็นลูกนกอะครับ
กว่าจะถึงเวทีได้ ถึงแม้กิโลเดียวก็จริงแต่ว่ากิโลแห่งความทรมานนะครับ
ครับเนี่ยขนาดนี้ครับ ใช่ครับถึงเข่าก็ เกือบถึงเข่า
ถ้ารถจอดนะแป๊บเดียวครับ หิมะมันจะคุมรถหมดเลย มองไม่เห็นเลยครับ
นี่เป็นเรื่องเล่าเล็กน้อยจากเสียหุยในการตะลุยต่างแดนนะครับ
กว่าจะมาเป็นศรีสะเกดอย่างทุกวันนี้ทั้งตัวเขาแล้วก็ทีมงานเนี่ยโอ้โห